ผมพูดกับคุณหน่อยหนึ่งได้ไหม นะขอขอขอขอบ่นหน่อย ได้ฮะ
ให้ป๋าชูบ่นให้เต็มที่ สิบหกวัน สิบกว่าวันใช่ไหม
คุณคิดว่าไอ้คนที่มันจะไปเที่ยวเนี่ยมันวางแผนแค่สิบกว่าวันหรือเปล่า
หมายถึงเขาจะเตรียมตัวมา เออมันไม่ได้มาจากท้ายซอยไปต้นปากซอยนะ
ข้ามประเทศข้าม ทวีป มา เออแล้ว สรุปสรุปแล้วเนี่ยเออเปิดประเทศเนี่ย
คุณมีเงื่อนไขยังไงเหรอจะไปไหนได้เดี๋ยวก็บอกว่าห้าประเทศ
นี่ตอนนี้มาสิบแล้ว จะไปไหนได้ เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีก
จังหวัดเฉพาะนั่นเดี๋ยวบอกสิบสองจังหวัดนำร่องหรืออะไรนะ
ใช่ค่ะมี มีหลายแบบเลยทีเดียว มีพวกแซนบล็อกต่าง
ผมถามจริงคุณขับรถไปเมืองนนท์เนี่ยคุณรู้ไหมคุณเข้าเมืองนนท์แล้ว
เออ ยัง ไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยนะ เนี่ย เพราะว่าไอ้หาต้องเห็นป้ายอะ
แล้วฝรั่งแม่งจะดูป้ายออกไหมว่าเนี่ย เข้า สมุทรปราการแล้วเราก็จะมี ความงง
พัทยาไม่รู้ดังนั้นเนี่ยนะบิ๊กตู่ท่านก็ดีดีท่านก็มาพูดแล้วนะ
พูดพูดเสร็จเดี๋ยวก็มาปรึกษากันต่อเฮ้ยมันเอายังไงกันดีวะ
หาห้าประเทศหรือจะเอาสิบประเทศดีอันนี้รู้แค่ห้านะ
ท่านนายกท่านพูดห้าแต่ก็บอกว่าข่าวหลังออกมาบอกเป็นสิบประเทศ
สิบเดี๋ยวจะมีการเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยฮะ เออนั่นแหละ
เรื่อยนั่นแหละก็ยังไม่รู้ไงเพราะว่าไอ้คนที่เรื่อยเนี่ย
มันก็ต้องเตรียมตัวใช่ไหมจะไปเที่ยวทีจะพาลูกพาเมียไปเที่ยว
มันไม่ได้ขึ้นรถเมย์ไปเที่ยวบางแสนนะ ดังนั้นผมถึงบอกว่า อืม
มันก็ประหลาดนะนี่อีกสิบกว่าวันเองนะ มี ข้อมูลอะไร ถูก ค่ะ
มีระเบียบอะไรไหมที่จะได้รู้บ้างอ่าแล้วเดี๋ยวไปไปมามาเนี่ย
ไอ้สายการบินเนี่ยจะเหมือนบาหลีหรือเปล่า อืม มันเปิดประเทศแต่ไม่มีเครื่องบิน
ไม่มีเครื่องบินไป เออ แต่ยังไงไอ้ไอ้ไอ้ หมายถึงไม่มีเครื่องบินเข้าบ้านเรา
ภูเก็ตแซนบล็อกเนี่ยใช่ไหมมันมันมีด้วยใช่ไหม มันมีภูเก็ตแซนบล็อก
เราเปิดกันมาก่อนหน้านี้แล้ว ที่ใครไปไปภูเก็ตแซนด์บ็อกไปเที่ยว
ทีนี้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ และการเปิดประเทศนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่
ว่าไอ้คนดีใจที่สุดเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ฝรั่งที่จะมานะ
คนไทยเนอะ อ๋อผับผับได้เปิดอยู่แล้ว เออไอ้พวกผับอะ ไอ้พวก
ผับเราประกาศเปิดหนึ่งธันวาคม อ่างพวกอ่างเนี้ยขัดอ่างรออะไรมึง
หาปิดไปปีสองปีแล้วเนี่ย ปีแล้วมึงอะ เอออ่างปิดมากี่ปีแล้ว
ขัดรอเลยมึงจะเปิดเดือนสิบสองแล้วเนี่ยไอ้พวก ต้องใช้ว่าอ่างเนี่ย
ขัดรอเลย เออพวกฝรั่งผมว่ามันไม่ได้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่หรอกนะ
เพราะว่ามันมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมันคงไม่บินตรงมาเที่ยวไทยเที่ยวเดียว
อืมฟังดีดีนะมันขูดมันมาไทยแล้วยกตัวอย่างเราไปยุโรปแล้วกัน
คงไม่ไปฝรั่งเศสประเทศเดียวเราก็อยากจะไปสวีท
เพราะมันอยู่ใกล้เยอรมันไหนก็ไปสักนั่ง
เครื่องบินตั้งสิบกว่าชั่วโมงแล้วฉันใดฉันนั้น
มันมาประเทศไทยเนี่ยมันก็อยากจะไปเที่ยวเขมรหรือเปล่าล่ะ
ลาวไหมเวียดนามไหมและที่สำคัญเนี่ย
มันไม่ใช่ไทยกลัวฝรั่งนะฝรั่งแม่งกลัวไทย มัน
วันละหมื่นอยู่เลย ถูกเพราะเราหมื่นกว่า
วันนี้หนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหกรายด้วยกันแล้วก็ผู้เสียชีวิตค่ะ
ก็เป็นร้อยนะ สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ